ซื้ออุปกรณ์การแพทย์เออบ่แม่นอุปกรณ์การเกษ
เสแน่แน่ เอ้ยมันคืออะไรเนี่ยสุภัสรา
ผันตัวมาขายอุปกรณ์การเกษตรในหมู่บ้าน
และถ้าร้องแบบนี้แน่นอนว่าต้องมีคนสนใจออกมาซื้อใน

หมอลำขายเสียงมาแล้ว เสียงทองเกี่ยว
แล้วมากันแล้วให้ออกมาดู เสียงในเสียงนอน
ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคน เสียงของหมอลำ
จนมาบริการตามข้างถนน
หมอลำปกติเวลาหมอลงหมอลำ
มาเขาจะมีอะไรสอยยังไงนะ
สอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอยอะไรนั่นน่ะ มีมี
แต่อันนี้คงต้องเปลี่ยน
จากสอยเป็นเสียมเสียมเสียมเป็นเสียมเสียมพ่อแม่
พี่น้องมาซื้อเสียม เออก็ได้ก็ได้ก็ได้นะ
ก็ได้นะ ก็ได้ในความพยายามของคุณนะ

ของสุภาษิตภาคอีสานเป็นเรื่องของสุภาษิต
เป็นวัฒนธรรมของภาคอีสานนะคะ
อ้าวที่เห็นหมอลำร้องอยู่แบบ
นี้นะคะคุณสมศรีโพธามาศนะคะเป็นอดีต
หมอลำกรอนชื่อดังในพื้นที่ร้อยเอ็ดผันตัวมาเป็น
พ่อค้าเลขขายอุปกรณ์การเกษตรขาย
อบขายเสียมขายมีดพระต่างๆค่ะด้วยการขับ
รถกระบะเอาของใส่รถกระบะไปตามหมู่บ้าน
ต่างแล้วก็แต่งชุดหมอลำติดไมค์ร้องไป
เลยและเนื้อร้องแต่ละเพลงนี่ก็เป็น
ลักษณะดึงจุดสนใจในวันนั้นขึ้นมาเพื่อให้คนมาเลือกซื้อ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นต้นหมอลำขายเสียมมาแล้ว
ต้องบอกว่าตัวเองมาทำอะไร คุณสมศรีเนี่ย

ดงมากว่า ยี่สิบ ปี แต่พออายุมากขึ้น งานจ้าง
น้อยลงกลับมาอยู่บ้านเกิดที่เมืองร้อยเอ็ดไปซื้ออุปกรณ์
การเกษตรมาเร่ขายค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ชาว
บ้านประกอบอาชีพการเกษตรขับรถไปขายถึงหน้า
บ้านเลยตอนแรกนะขายไม่ค่อยได้ก็เลย
หันไปเอ๊ะเรามีวิชาหมอลำอยู่ด้วยนะ
ผ้าก็ยังพอมีอยู่ ขายได้เลย เออ เครื่องขยายเสียงใส่ท้าย
รถร้องไปขายไปลูกค้าชอบ ขายดีขึ้นเรื่อยๆขายมาสี่ เอออย่างนี้ดี
ปีแล้วค่ะ และเมื่อสักครู่นี้จะเห็น สี่ปีแล้วนะ
ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มาซื้อแต่เขาชอบเขาก็เลยติ๊บ
ติ๊บนักร้องอะติ๊บนักร้องเป็นกำลังจิตกำลัง
นี่อย่างนี้ นี่ก็ได้แบบนี้ไปด้วยดูสิได้ลูกค้าเยอะเลย
มามาผ่านหน้าบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวจะติ๊บให้อย่างหนักเลย
เอาเท่าไหร่คะ โอ้อย่างผมอะมีใบแดงๆมีใบ
เหมือนที่คุณเคยติ๊บ คุณเคยติ๊บเยอะสุดเท่า
เอาดีนักร้องก็ได้หรือว่าจะเป็นแดนเซอร์ก็ได้

เพื่อให้เขามีเสียงที่ดีขึ้น
พูดไม่ได้
พูดได้แค่นี้

เอาเป็นว่าหมอลำคนนี้นะคะก็ให้ทั้งอุปกรณ์การเกษตรแล้วก็ให้ความสุขแก่คนในชุมชนค่ะ